เรื่องนี้ไม่น่าจะจบง่ายค่ะตำรวจต้องเข้าไปดูหน่อยแล้ว
ซีอีโอหนุ่มบริษัทดังปั่นจักรยานมาอยู่ดี
จังหวะกำลังจะยกจักรยานขึ้นทางเท้า ครับ
แก๊งสี่คนเขาบอกเป็นแก๊งโชเฟอร์รถตุ๊กที่อยู่แถวนั้น
อ่าฮะวิ่งมารุมเขาคุณผู้ชมดูกล้องวงจรปิดนะ
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยยกจักรยานขึ้นมาบนทางเท้าใช่ไหม
วิ่งมาเลยวิ่งมาชาร์จเลยคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามมาแล้ว
แล้วเดินไล่ต้อนเขาเขาเห็นท่าไม่ดีทิ้งจักรยานวิ่งหนี
คนที่สี่วิ่งมาดึงไว้อีกเขาพยายามวิ่งหนีต่อไปเรื่อย
อีกคนก็มาดักหน้าอีก ดักเลยทีนี้ภาพตัดไปดูอีกมุมนึง
มีวงจรปิดให้ดูหลายมุมนะคะเนี่ยจะเห็นว่าเขาหนีขึ้นบันไดรถไฟฟ้าไป
ดูมุมนี้ จังหวะนี้เห็นไหมเริ่มเดินกรูเข้าไปหาเขาแล้ว
เขาก็เริ่มงงแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นทิ้งรถจักรยานจะวิ่งหนี
วิ่งอ้อมไปขึ้นบันไดรถไฟฟ้าตรงนี้คือรถไฟฟ้า บี ที เอส
ช่องนนทรีย์กลางเมืองเลยนะคะ พอจังหวะที่เขาวิ่งหนีเลยไปข้างหน้าปุ๊บ
แล้วก็อุตส่าห์วิ่งขึ้นบันไดรถไฟฟ้าไปแล้วนะแก๊งโชเฟอร์สี่คนนี้นี่นี่นี่
ตามเขาขึ้นไป แล้วลากเขาลงมา ตามขึ้นไปจับได้ ครับ
สี่คนเห็นไหมรุมกันอะลากเขาลงมารุมกระทืบหิ้วปีกลงมาเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้ตำรวจสนยานวาเข้ามาตรวจสอบแล้วนะคะเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ตั้งแต่สามสิบธันวาคมแล้ววันนั้นตำรวจสนยานวามาตรวจสอบ
ก็ได้เจอกลุ่มผู้ก่อเหตุนะได้คุยด้วยเขาบอกว่าอ้าวก็ผู้ชายคนนี้
ขี่จักรยานมาชนกับกระจกหูช้างตุ๊กที่จอดซ้อนซ้อนซ้อนกันอยู่ใต้รถ บี ที เอส อะคุณตำรวจ
กระจกข้างมันเสียหายอ้าวแล้วคุณมีสิทธิ์อะไรไปทำร้ายเขา เออเออนั่นสิ
ตำรวจบอกอะเดี๋ยวขอไปดูที่รถหน่อย ตำรวจถามเอารถคันไหนอะที่เสียหาย ครับ
หน้าก็เจ็บหัวก็เจ็บต้นแขนต้นขาเจ็บไปหมด ถูก ที่สำคัญใจก็เจ็บ
ปัญหาโลกแตกเรื่องมันเริ่มจากจอดรถซ้อนคันในที่ห้ามจอดเลยโดนเฉียวชน
ผิดถูกไปใช้กำลังความรุนแรงได้ยังไงไล่ตีไล่ทำร้ายแบบนี้เลยเหรอ
หรือว่ามีอิทธิพลจริงนี่เกิดขึ้นกลางเมืองเลย
ใครเห็นเป็นกลุ่มรถฟอร์จูเนอร์และตุ๊กตรงนี้อย่าไปยุ่งด้วยเลย
เขาถือว่าเป็นที่ของเขาฝากสนยานวาไล่แก๊งนี้ออกหน่อยนะ
หลังเกิดเหตุก็เห็นยังตั้งกันอยู่เป็นปกติ เราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เลยนะคะ
บี ที เอส ช่องนนทรีย์เนาะบนถนนนราธิวาส ลงไปถึงปุ๊บ
เราไปเจอกลุ่มพี่วินมอเตอร์ไซค์แถวนั้นก็เลยถามว่าพี่
แถวนี้เขาบอกว่าแก๊งตุ๊กเนี่ยเป็นแก๊งผู้มีอิทธิพลจริงหรือเปล่า

ไม่เคยมีนะครับครับไม่เคยมีมาก่อนหน้านี้
ก็อย่างเมื่อก่อนก็ถ้าจะเป็นวินมอไซค์ของผมก็จะเป็นพวกวินหมีอะไร
ก็แค่ ว่ากล่าวตักเตือนไปที่มารับผู้โดยสารอะไรแต่สมัย
ตอนนี้มันไม่มีนะฮะไอ้เรื่องทะเลาะกันอะไรอย่างนี้
แล้วตอนเกิดเหตุนี่คนเยอะไหมพี่
ผมไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะมันเป็นเทศกาล
ผมก็ไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพแล้วครับผมก็อยู่ต่างจังหวัดแล้ว
ที่ผมดูก็คือดูจากในคลิปมาคร่าว
ว่าประมาณนั้นว่าประมาณที่มีเรื่องแต่เหตุการณ์

พวกอิทธิพลแถวนี้มีไหมพี่

เพราะว่าผมของผมเป็นวินจดทะเบียน

ก็ตกใจนิดนึงเพราะมันไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ

นี่เป็นแก๊งแบบผู้มีอิทธิพลจริงหรือเปล่า